พยาบาลสาวท่านหนึ่งเธอโชคร้ายมากป่วยเป็นมะเร็งเต้านม
แล้วก็ต้องฉายแสงต้องให้คีโมแน่นอนว่ามันมีเอฟเฟคทำให้ผมร่วง
ตัดสินใจว่าเอาละโกนศีรษะโกนผมทิ้งเลยก็แล้วกันโดยสามีเป็นคนโกนให้นะฮะ

หลายคนบอกเห็นแล้วก็อดจะซึ้งตามไปด้วยไม่ได้นะฮะ
คือเธอยังไม่รู้นะครับตอนที่สามีโกนใช้แบตเตอเลี่ยนแล้วก็โกนโกนผมทิ้งให้อะ ค่ะ
โกนเสร็จ ตอนไถเสร็จเนี่ยเธอก็มาก้มก้มปัดเศษผมใช่ไหม
ไม่รู้ว่าสามีตัดสินใจโกนผมทิ้ง

หันมาแบบเอ้า เพื่อจะเป็นเพื่อนภรรยา ค่ะ
นี่นะฮะ เจ้าของคลิปนะครับพยาบาลสาวท่านนี้นะครับ
เป็นพยาบาลวิสัญญีอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อุทัยธานีนะครับ
ก็ต้องให้ยาร่วมกับการฉายแสงจนต้องโกนผมเพราะผมร่วง
แต่ไม่คิดว่าแฟนเนี่ยจะโกนผมเป็นเพื่อนด้วย
ก็เลยเอาคลิปมาแชร์ไว้ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการเป็นมะเร็งต่าง
เพื่อที่จะให้กำลังใจหลายคนในการที่จะต่อสู้กับมะเร็งเหมือนที่เธอกำลังทำอยู่ด้วยนะฮะ
เธอเพิ่งรู้ตัวว่าป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะครับเธอออกมาบอกว่าเธอเป็นพยาบาลที่ทำงานหนักมาตลอด
แต่สุดท้ายมาตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมทีแรกเนี่ยตกใจมาก
ชีวิตพลิกผันไปเลยแต่สุดท้ายไม่ยอมแพ้ต่อชะตา ชีวิตเธอบอกเธอ จะสู้กับมัน นี่นะฮะ เขา พบก้อนที่เต้า นมเมื่อเดือน มกรา และเพิ่ง โตขึ้นเมื่อเดือนกรกฎค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้เจอกับพยาบาลท่านนี้นะฮะก็คือนางสาวนาตยาทวีผลอายุสามสิบสองปี
เป็นพยาบาลวิสัญญีพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลอุทัยธานี นี่ที่บ้านนะครับ
วันนี้เราได้พูดคุยกับเธอนะครับแล้วเธอก็ นี่อันนี้คือใส่วิกมานะ ไปอ๋อ อยู่ไกลไหมครับค่ะ

ให้เราดูด้วยนะฮะเธอบอกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
แล้วก็ครอบครัวของทุกคนที่ต้องต่อสู้กับมะเร็ง ค่ะ
คุณนัตยาบอกว่าที่ผ่านมาเธอตรวจร่างกายเป็นประจำนะครับ
ทีแรกพบว่าเป็นแค่ก้อนซีสธรรมดาทั่วไปนะฮะ
หลังจากนั้นพบว่าก้อนเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะแล้วก็มีก้อนเนื้ออีกก้อนหนึ่งมันงอกเพิ่มขึ้นมาอีก
หมอบอกต้องส่งชิ้นเนื้อไปตรวจ
ผ่านมาถึงหนึ่งสิงหาคมผลออกมาตรวจเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นก้อนเนื้อร้ายฮะมันเป็นเนื้อร้าย
แพทย์รักษาโดยการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อดังกล่าวออกแล้วก็เลาะต่อมน้ำเหลืองออกด้วยนะครับ
เนื่องจากเชื้อมันลุกลามไปถึงต่อมน้ำเหลือง
หลังจากผ่าตัดก็ต้องให้คีโมให้ไปสองเข็มแล้ว
แล้วตอนนี้ก็ได้โกนผมทิ้งเลยเพราะว่าผมมันร่วง
นี่ฮะ ซึ่งเธอบอกเธอขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งทุกคนนะครับ
ท้อแท้อย่าสิ้นหวังขอให้มีกำลังใจต่อสู้กับโรคร้ายนี้
หลังจากที่เธอป่วยเนี่ยนะฮะพบว่าเป็นมะเร็งเนี่ย
เธอก็หันกลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวมากขึ้นได้รับกำลังใจจากคนรอบข้าง
เพื่อนที่ทำงานด้วยโดยเฉพาะสามีนะที่ดูแลเธอเป็นอย่างดีอยู่เคียงข้างให้กำลังใจตลอด
ไปหาหมอวันไหนจะไปไหนอะไรยังไงเนี่ยสามีพาไปทุกที่
ตอนที่โพสต์นะคะก็คือ อยากแชร์ประสบการณ์ค่ะ ของคนที่แบบเป็นมะเร็งนะคะ
แล้วก็หลังได้รับยาเคมีบำบัดนะคะ มันก็แบบเออมีผลข้างเคียงอะค่ะ

หัวเลย รู้ว่าครับว่า อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ ก็ ว่าคลิปนี้ดังมากอะ

ตอนแรกนะคะ ครับผม

ตะโกนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นก็ตกใจเหมือนกันค่ะ

เขาก่อนหน้านี้คุย

เป็นเพื่อนด้วย

ครับ

มาก ครับ